คือตอนนี้หลายคนพูดถึงเรื่องของเสือโครงกันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าเห็นทั้งซากเสือแบบนี้เห็นหนังเสือเยอะแบบนี้

มันเกี่ยวยงกับธุรกิจการค้าซากสัตว์หรือว่าการค้าเสือโครงเลยหรือเปล่า
ถูกต้องรวมถึงว่าแล้วตอนนี้เสือโครงในประเทศไทย

เยอะขนาดนี้ก็เลยมีการสำรวจกันนะคะทางด้านของ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เขาก็เลยออกมาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าตอนนี้
เสือโครงที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งที่อยู่ตามธรรมชาติในป่า
แล้วก็ตามที่สวนสัตว์ต่างเนี่ยนะคะ
มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว อันนี้คือที่ได้รับอนุญาตนะคะ
ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีเสือโครง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว

กระจายพันธุ์อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

แล้วก็เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานะคะ
ส่วนเสือโครงที่ได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ให้ดำเนินการกิจการสวนสัตว์ของภาครัฐและเอกชนเนี่ย
มีทั้งหมด สามสิบสาม แห่งด้วยกันจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ตัวค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในการดูแลของรายชื่อตามนี้เลยนะคะ
สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าหนึ่งแห่งจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัว ครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีสี่แห่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา แปด แห่ง สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัวค่ะ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งหกแห่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่สุราธานีสอง สองแห่งนะคะสี่สิบเก้าตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช สาม แห่ง หกสิบเก้า ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลาอีกหนึ่งแห่งยี่สิบสองตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา สาม แห่ง ยี่สิบสี่ ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานีสองแห่งห้าสิบสามตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ สาม แห่งด้วยกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตัวค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มีสี่แห่งที่ได้รับใบอนุญาตให้เพาะพันธุ์เสือโครงได้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการขออนุญาตเลี้ยงเสือโครงในสวนสัตว์
นางเตือนใจนุษย์ดำรงผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
ก็บอกค่ะว่าผู้ดำเนินกิจการต้องแจ้งกรมอุทยานแห่งชาติทุกครั้ง
โดยต้องมีการนำเอกสารการครอบครองมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
และต้องขออนุญาตเคลื่อนย้ายทุกครั้งตามวันเวลาที่กำหนดเท่านั้นค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากมีลูกเสือเกิดใหม่
ก็จะต้องรีบแจ้งมายังกรมอุทยานภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วัน

และถ้าหากเสือโครงตายก็ต้องแจ้งเหมือนกันนะคะ
แจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
และที่สำคัญก็คือห้ามทำลายซากจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดำเนินการเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะเบื้องต้นในกลุ่มของภาครัฐ
เอกชนที่มีเสือโครงอยู่ในครอบครองเนี่ย

จะไม่มีการนำซากเสือโครงส่งขายต่างประเทศอย่างแน่นอน
เพราะว่ามาตรการค่อนข้างรัดกลุ่ม
แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าแล้วตอนนี้
เสือที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนทั้งหมดที่วัดหลวงตาบัวเป็นอย่างไร
ใช่ครับแล้วเรื่องของซากเสือต่างคือเรียกว่าผิดกฎกันเกือบหมดเลย
ลูกเสือเกิดก็ไม่ได้แจ้งตายก็ไม่ได้แจ้ง
มีซากเสือมีซากอวัยวะดองไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของการต้องตรวจยึดเสือโครงของกลางนะฮะ
เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับการดูแล
แล้วก็ดูแลเสือเหล่านี้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าเสือโครงในบ้านเราเหลือน้อยเหลือเกิน
เวลาที่เจ้าหน้าที่ไปเจอในป่าก็จะดีใจ
ในการที่ทั้งเจอแค่รอยเท้าของเสือโครง
ดีใจแล้วนะฮะว่าเสือโครงในบ้านเรายังมีอยู่
แต่ตอนนี้ก็เลยต้องตรวจยึดของกลางแบบนี้
เพื่อนำไปดูแลอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ